โดยเฉพาะสาวที่อยากจะผอมแบบรวดเร็วทันใจ
หลายคนเลือกทางรัฐด้วยการกินยาลดความอ้วน
แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วค่ะว่ายาลดความอ้วนมันอันตราย
แล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงถึงชีวิตได้
ล่าสุดวันแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูกคนหนึ่งที่อ่างทองนะคะ
คือพอตั้งท้องแล้วคลอดลูกเนี่ยเนื้อหนังมันก็ยังเยอะอยู่

ก็เลยตัดสินใจใช้ยาลดความอ้วนที่สั่งมาจากออนไลน์
กินไปได้แค่สัปดาห์นิดสิบสองวัน
เกิดอาการใจสั่นชักเกร็งสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่อ่างทอง
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวมรกฏเจริญกิจอายุสามสิบปีค่ะ
สามีเนี่ยเป็นคนมาเปิดเผยเรื่องนี้ให้ฟังนะคะว่า
ภรรยาอยากจะลดน้ำหนักหลังคลอดลูกได้หกเดือน
ก็เลยติดต่อซื้อยาจากคลินิกออนไลน์
ซึ่งมีหลักฐานการแชทกันผ่านเฟซบุ๊กด้วยเนี่ยค่ะ
ติดต่อเลยว่าเออยาเป็นแบบไหนต้องกินอันไหนอย่างไร ทีนี้ยาชุดแรกเขาบอกว่าทำให้น้ำหนักลดลงได้ ภรรยาก็สั่งเพิ่มมาอีกเป็นชุดที่สองแต่พอกิน
ไปได้แค่สิบสองวันค่ะภรรยามีอาการเวียนหัวอาเจียนอ่อนเพลียไม่มีแรง
พร่ามองไม่เห็นชักเกร็งหมดสติ
โอ้โหสามีตกใจมากช่วยกันกับญาติญาติปั๊มหัวใจ
ภรรยาฟื้นคืนสติขึ้นมาแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ตอนแรกภรรยาเหมือนจะมีอาการดีขึ้นนะคะ
แต่ค่ำวันอังคารที่ผ่านมาค่ะอาการสุดหนักหมดสติ

เกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะจากการกินยาลดความอ้วน
ยาลดความอ้วนนะครับเพราะปกติเขาไม่เคยไม่เป็นอะไร
เป็นเคสหมายถึงว่าเจ็ดวัน
เจ็ดวันเนี่ย ราคาประมาณนี้หกร้อย ครับมันเป็นแค่เป็นชุดเจ็ดวัน
ก็ระวังนะครับ ผมก็เคยบอกกับแฟนไปแล้วว่า อย่า อย่ากินเลยมันก็มี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเยอะข่าวก็ออก เขาแอบสั่งมากิน ทีนี้เนี่ย
วิสุทธิ์สามีเนี่ยนะคะก็ติดต่อไปที่คลินิกต้นเหตุด้วยนะ
คลินิกก็บอกว่าเออเดี๋ยวติดต่อกลับมานะ หายเงียบเลยค่ะ
ติดต่อกลับมาอีกเลยไม่ชี้แจงไม่รับผิดชอบอะไรด้วย
ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะต้องแจ้งความคุณผู้ชมเรื่องยาลดความอ้วนอะ
หลายคนยังไม่เข้าใจถึงความอันตรายของมัน การทำงานของมันคือการไปเพิ่ม
การเผาผลาญในร่างกาย ปกติร่างกายเรามีระบบการเผาผลาญอยู่แล้ว อืม
แต่ยาลดความอ้วนเนี่ยจะไปเพิ่มปริมาณการเผาผลันให้เร็วขึ้น
นั่นหมายถึงหัวใจจะทำงานหนักขึ้นหัวใจจะสูบฉีดเร็วขึ้นและเต้นแรงขึ้น
แล้วมันก็เลยทำให้เต้นเร็วเกินไปจนถึงขั้นเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
คือทำให้ร่างกายมันเสียสมดุล มันทำงานหนักเกินไป นะครับ